สวัสดีครับ

ได้เตรียมคำซัก

ยืนยันไงครับตอน เขายืนยันคำเดิมเหมือนเดิม ก็คือความพร้อมเรามีตลอดอยู่แล้ว เพราะที่เราพูดก็คือของที่เราเจอมาเหตุการณ์มาจริงๆ เตรียมพร้อมยังไงบ้างครับมา

บ่งชี้ว่าเอ่อ

หน้าที่ที่ดีแล้วก็นำ

สวัสดีค่ะ

สวนครูปรีชา

พยานฝั่งครูค่ะ

วันนี้มีการ

ส่วนเนื้อหาอื่นบอกไว้ก่อนเลย

หมด อาจารย์แล้ว

มีการถามพยานมีการซักค้านซักถามซักค้าน
พยานก็ตอบว่าเสียงนั้นใช่เสียงนั้นคนนั้นเสียงนี้คนนี้
ก็คงได้แค่นี้แต่จะไปบอกว่าเขาพูดว่ายังไง
อันนี้เราคงไม่ก้าวล่วงใช่ไหม
แต่อันนี้ต้องถามถามเหมือนกันเทียบโจทย์เลขเลยนะคะอาจารย์
ถ้าตามรายงานคือเรียนทราบรายงานข่าวว่าในนั้นคืออะไร
คือในศาลเนี่ยมีการถามว่าเสียงนี้ของคุณใช่ไหม
แล้วเสียงคนที่คุยด้วยคือของใคร ใช่ไหมอ่าโอเค
สมมุติได้คำตอบแล้วแหละได้คำตอบแล้ว
คำถามคือว่าคลิปอื่นที่ใช้มันสามารถเอามาเทียบได้ไหมว่า
ก็คลิปนี้รับแล้วแล้วเนี่ยเสียงเหมือนกับคลิปอื่นเลยที่อยู่ในศาลอะ
มันต้องกลับไปอย่างนี้ว่าคลิปอื่นมันจะเข้ามาได้ยังไงในการกระบวนพิจารณาค่ะ
ศาลเนี่ยเขาจะไม่พิจารณาพยานเอกสารหรือพยานอะไรนอกสำนวนนะครับ
คลิปที่จะเอามาเข้าผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ย
ทนายฝั่งคุณจรูนคงซักถามพยานว่าใช่คลิปไหม
เฉพาะคลิปนี้เมื่อคนที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าใช่
คลิปนี้รับฟังเป็นพยานหลักฐานได้
แต่เดิมเราบอกว่าคลิปเนี่ยถ้าเขาไม่รับว่าเสียงเขาเนี่ยสารก็คงไม่ฟัง
แต่วันนี้ถ้าเขารับว่าเป็นเสียงของเขาคลิปนี้ก็ฟังได้
ส่วนคลิปอื่นเขารับด้วยหรือเปล่าเราต้องแยกเป็นส่วนนะ
อาจารย์ถ้าสมมุติจะใช้แปลว่าต้องถามเป็นรายคลิป
ไม่สามารถบอกได้ว่าเสียงนี้เคยได้ยินอีกในสามสิบคลิป
แปลว่ามันต้องเหมือนกันแน่เลยไม่ได้
เขาต้องรับว่าเสียงนั้นของเขาประการที่หนึ่ง
ประการที่สองสมมุติถ้าเขารับสักสองคลิป
คลิปหนึ่งคลิปสองอะเขารับคลิปหนึ่งคลิปสาม

แต่คลิปสองมีเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากคลิปหนึ่ง

มันก็อาจจะทำให้คลิปที่สองน่าเชื่อถือได้

เพราะว่าท่านผู้พิพากษาเองก็

คือจะไปฟังทุกคลิปว่าแล้วรับเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่บาง

ฝ่ายฉันจะแพ้ฉันก็ไม่รับ

แต่บังเอิญในปลายเสียงปลายคลิปที่สองเนี่ย
ดันไปยอมรับในคลิปที่สามว่า

คือไม่ได้แปลว่าผู้พิพากษาจะฟังแค่คำตอบคำถาม

ต่อให้ไม่รับในคลิปตรงกลาง

สารเขาจะวินิจฉัยว่า
เชื่อได้ว่ารับฟังได้ว่า
ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูจากที่
ทนายสิทธาหรือว่าทนายวรยุทธ์เคยบอกเนี่ยนะคะ

แต่ทีนี้ที่ทนายสิทธาเคยพูดไว้
บอกว่ามันมีสักประมาณร้อยหนึ่งที่สำคัญ
แต่จะมีอยู่หนึ่งคลิปเท่านั้น

ที่น่าจะบอกทุกอย่างได้ ครับ

สมมุติวันนี้มีการพูดถึงคลิปใดคลิปหนึ่ง
มีคำตอบแล้วว่าใช่เสียงตัวเองไหม

แล้วจะเรียกอีกเป็นร้อยคลิปมาใช้

คือก็ต้องเรียงทีละคลิปอีกเหรออาจารย์

แล้วก็ดูตรงไหนจะรับตรงไหนจะปฏิเสธ
คือบางเรื่องเนี่ยนะครับอย่างพยานเอกสาร
ในคดีอาญาเดี๋ยวนี้เราก็พิจารณารวดเร็วขึ้น

ไม่ใช่ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าพูดว่าอะไรยังไง

และนี่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สาม
ให้อีกฝ่ายหนึ่งตรวจพยานหลักฐาน
แล้วตรงไหนที่รับกันได้
ก็ติ๊กเอาไว้รับได้ตรงไหนที่ไม่รับ

อันไหนที่รับทั้งสองฝั่งแปลว่า

ส่วนที่ไม่ใช่เนี่ยก็ต้องพิสูจน์กันว่า

อาจารย์ตามตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ

อาจจะไม่ได้ต้องซักไซส์ซะทุกรายคลิป

เพราะถ้าท่านผู้พิพากษาได้ฟัง

ต่อให้ไม่รับว่านั่นเสียงฉันก็ตาม
ใช่ คือแต่ต้องมันมีบางต้องรับบางส่วนนะ ถ้าปฏิเสธทั้งหมด อ๋อ

ยาก ก็ต้องใช้การสืบวิธีอื่นใช่ไหมคะทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนอาจารย์
คือคุณผู้ชมคะคือเราไม่ทราบนะคะว่าคลิปที่ใช้กันวันนี้ที่บอกว่าสำคัญเนี่ย

แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามีอยู่ท้ายสัปดาห์หนึ่ง
ได้รับมาเป็นพิเศษมีคนส่งให้
ได้รับเสียงมาแล้วบทสนทนาเนี่ย
เสียงคล้ายครูปีชากับผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะ
คือบทสนทนามันบอกโดยตัวมันเองว่า
มันไม่มีการซื้อและได้รับลอตเตอรี่ตั้งแต่แรก

ซึ่งเอางี้บอกได้แค่นี้ว่า
เราไม่รู้เลยว่าอันไหนอยู่ในศาลบ้าง
และวันนี้ใช้อันไหนอันนี้ย้อนสิ่งที่เคยเปิดในรายการนะคะเราไปฟังอันแรกก่อนนะ

เพราะว่าพ่อแอบถามเขาให้ถาม โอ้โหมันเรียกเยอะไปหรือเปล่ามันมันอยู่รัฐราชการนะ เดี๋ยวออกไปเลยนี่ อืม พูดไม่ ได้ห้ามพูดจะไม่ให้ก็คือไม่ให้ พอเขาถามว่าแล้วเขาก็บอกแล้วแต่อาจารย์ ถ้าเกิดจะให้เขาวิ่งคดีให้อะมันก็ต้องอย่างนี้แหละเขาเสีย
กันอย่างนี้ เพราะแอบไปถาม มาวิ่งแล้วมันจะชนะหรือเปล่าวะพ่อ รู้สึกรู้สึกว่าเสียเยอะไม่เยียไปหลายทางเงินจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วทีเนี้ย ก็อยู่ที่เรา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้บังคับเราไง เครียดเลย
เขาก็เลยต้องขับรถกลับมาจากนครปฐมมาทำให้

สลากเขาบอกเอาเยอะเกิน เอาแคชเชียร์เช็ค เอา
ลอตเตอรี่ที่ขึ้นเงิน เอารายละเอียดทุกอย่างอะ หมายถึงว่ากองทางนู้นเขาเรียกเราใช่ไหมไม่ใช่เราเอาไปให้เขา ตอนนั้นนะกองกองสลากเขาโทรมาคุยกับสารวัตรแล้ว
เยอะเกินพอเอาเยอะ เกินมันต้องไปหลายฝ่ายหลายตำแหน่งเช่นแคชเชียร์เช็คก็ต้อง อยู่

ไอ้นู้นก็ต้องไปที่นี่มันจะช้าไปใหญ่
เอา ขอเปลี่ยนหนังสือได้ไหม อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนหมายอะเป็นแค่เอา เอาเฉพาะ รายชื่อกับเบอร์โทร
กับข้อมูลส่วนตัวของของคนที่ขึ้นเงินเท่านั้น
ก็คือจบร้อยเวรมันก็จี้จ้าจี้จ้ามันไม่อยากทำไง
มันบอกพี่ผมอยู่นครปฐมวันนี้ผมไม่สะดวกหรอก
เพราะว่าผมทำหนังสือให้ไปแล้วก็ก็คือจบ
ทำไมต้องมาเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ย
พอบอกไอ้คำว่าทำไม ทำไมทำไมนะมันใช้กับระบบราชการไม่ได้ไง อืม
นี่ผมก็แอบถาม คือตำรวจหัวขาวๆหัวงอกนะ
ว่าพี่อาจารย์ เอาเงินให้ใต้โต๊ะมาเลยเราก็นึกใจแค่หมื่นครึ่งหมื่นเนี่ยนะ
เขาก็บอกทั้งคดีเนี่ยคือเรียกเรียกทั้งหมดแสนเดียว
ทางคดีอะเขาจะเอาเรียกเขามาทำกลางคืนกลางวัน
สมมติว่าได้ให้ได้จับคนร้ายได้แล้วกลางคืนเขาต้องมาด้วยเนี่ย
ก็คือเขาก็จะต้องมาให้เราได้ตลอดเวลาไง ลักษณะแบบเนี้ย
เหมือนพ่อก็คิดในใจเหมือนเหมือนหมอที่เราปวดท้องออกลูกอะ
เขาต้องมาดูให้เราได้ตลอดเวลาไง วันนี้พอเห็นมันจิ๊จิ๊จ๊ะ
เขาก็เลยถามไงแต่ก็อยู่ที่เราเราจะให้เขาเท่าไหร่ก็อยู่ที่เรา
แต่เขาก็บอกว่าถ้าถ้าปิดคดีนี้คือแสนนึง
ก็ดีแล้วที่เขาไม่เรียกเป็นล้านไง อืม อืม
ทีนี้พ่อก็จะให้เขา เพราะว่ามันจะได้เสร็จเสร็จ
ไม่งั้นมันก็ยุ่งยากวุ่นวาย มันก็ต้องมีเงินปิดคดีอะ
ทีนี้ตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมีก็ค่อยให้เขาไง
อืม เออ ก็ดีมันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ
ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทางนั้นแหละ มันต้องเสีย
ไม่งั้นก็ไม่ได้ แต่มันไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี
อืม หนู ไม่น่าต้องมาเถียงกันนะ อืม คือเรื่องไม่น่าเป็นคดีได้ ยังไงถ้าเกิด ไม่น่าเป็นคดีก็คือ
ลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรานี่ลอตเตอรี่มันไม่ได้เป็นของเรา
ก็ใช่ไงก็ซื้อ ของไม่ได้ของ นั่นแหละ ก็ คือพ่อ ไม่ได้ ซื้อไง
พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้ พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อมันนะ
ใครบอกพ่อซื้อ ถ้าซื้อมันก็ต้องเป็นของเราแล้วดิ
มันต้องอยู่ในมือพ่อแล้วสิ ก็คือลอตเตอรี่เราไม่ได้ซื้อ
แต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง นึกออกปะ ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง อืม
ทีนี้เราไม่ได้ซื้อทีนี้เรื่องมันทำให้เราต้องซื้อ
เหมือนตกกระไดพลอยโจรอะ ถ้าเราไม่เอาอะไรเลยก็คือตอนนี้เราก็ต้องต้อง อืม
คิดว่า สรุปว่ากูไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็คือจบก็ต้องไม่เอา
แต่เราดันไปเอาจะไปเอาให้ได้ไง มันก็ต้องลำบากไง
ถ้าวันนั้นพ่อตั้งใจซื้อมามันก็ได้มาแล้วแหละ
เพราะเห็นมันแพงเขาก็เลยไม่ได้ตั้งใจซื้อ
โอเคจ้ะเดี๋ยวไปรับลูกครับ
คุณผู้ชมคะเสียงที่ว่านี้เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะคะคือเสียงมันจะเป็น
คือทั้งเสียงทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะคะ
เราตัดมาสองท่อนแล้วเอาสองท่อนนั้นเปิดต่อกันนะคะ
แต่ว่าในระหว่างแต่ละท่อนนั้นไม่ได้มีการสลับไปสลับมานะคะ

จะเหมือนกับที่เราเคยใช้ในรายการก่อนหน้านี้
เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดว่ามีการตัดต่ออีก

คือเราไม่รู้ว่าวันนี้มีการรับไม่รับ
บอกว่าเป็นเสียงใครคุยกับใครในศาลไม่ทราบ
แต่ถ้าสมมุติมีมันสามารถเชื่อมได้ไหมว่า
แล้วสมมุติว่าถ้าคลิปเมื่อกี้อยู่ในศาลด้วยนะคะ
คลิปวันนี้กับคลิปถ้าจะเชื่อมที่เราเปิดเมื่อสักครู่นี้
สามารถบอกได้ไหมว่ามันไม่ต้องถามแล้วว่ามันเป็นเสียงของคุณหรือไม่
แต่ในคลิปนี้คนนึงเคยบอกแล้วว่าเป็นของใครมัน
เนี่ยเหมือนกันเลยสองคลิปเนี่ยอย่างนี้มันเทียบได้ไหมอาจารย์

คือปัญหาว่าใครจะรับรองคลิปนี้ก่อน
คือคือต้องเข้าใจว่าคลิปวันนี้
โจทย์คงไม่ใช้หรอก
ฝ่ายที่ใช้คือฝ่ายจำเลย
ถ้าฝ่ายจำเลยจะใช้เนี่ย

เพราะว่าการไต่สวนมูลฟ้อง
จำเลยไม่มีสิทธิ์นำพยานบุคคลเข้าซักเข้าสืบได้เลย
เขาจะสืบแต่ฝ่ายพยานโจทย์

ท่านทนายวรยุทธ์ก็ต้องเอาทนายเอาพยานของท่านมา
มาทนายสิทธาก็ต้องซักให้แตก
ว่าพยานนี้จริงหรือไม่จริง

และไอ้คลิปอันนี้มันเกี่ยวข้องกับพยานไหม
ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับพยานก็เอาไปถามพยานไม่ได้
แต่ถ้าถามวันนี้สมมุติว่า
สมมุติว่าเป็นเสียงของฝ่ายโจทย์จริง
ก็ต้องเอาคลิปนี้ไปถามตัวโจทย์

อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาเปิดคลิปอะไรกัน

ก็ต้องมีพยานเกี่ยวข้องนั่นแหละ

ไต่สวนจะจบไม่จบเนี่ย

ว่าพอหรือยังว่าเราใช้แค่นี้

คุณอยากไต่กี่ปากคุณก็ไต่มา
เหรออาจารย์ไต่ไปได้เรื่อยไต่สวนไปได้เรื่อยอย่างนี้

คือต้องให้เต็มที่ เต็มที่เลยคุณไต่มาไต่
มาฟังจนจนคุณคิดว่าสารเชื่อว่า

คือเพราะตามข่าวที่ออกมาบอกว่าพฤศจิกายนจะมีอีกใช่ไหมคะ
สารก็คงนัดในระบบการพิจารณาของศาลทีนี้

แล้วก็จะขอว่าอาจจะถามว่าเอาทนายโจทย์
ท่านมีพยานกี่ปากที่จะไต่สวน
สมมุติบอกแค่แล้วสารกำหนดวันนัดให้

เพราะว่าเขาต้องการเร่งรัดการพิจารณาคดี
เพราะฉะนั้นทนายโจทย์ก็ต้องเตรียมพยานที่สำคัญ
ที่เชื่อว่าเข้าเบิกความแล้ว
สารจะเชื่อว่าคดีมีมูล

ถามเผื่อสมมุติมีสักคดีหนึ่งเนี่ยนะคะ
เลือกฟ้องเองก็คือให้สารไต่สวน

สิ่งที่อยู่ในชั้นไต่สวน

แล้วสมมุติหลังจากที่ไต่สวนกันเสร็จแล้ว
คดีนี้เป็นคดีสารรับเป็นคดี

แล้วตัวที่ฟ้องเองคือโจทย์ที่ฟ้องเองเนี่ย
คือสิ่งที่จะไปพูดหลังจากที่สารรับฟ้องแล้วเนี่ย
ต้องเหมือนเป๊ะไหมกับตอนไต่สวน

คำให้การชั้นไต่สวนก็เป็นส่วนหนึ่งของชั้นสืบพยานได้

ก็อย่างตอนชั้นตำรวจอย่างหนึ่ง
ตอนชั้นศาลอย่างหนึ่งยังได้เลย
แต่ว่าถ้าไปเบิกความให้มันขัดกันก็แพ้แหละ

คือมันจะมีผลต่อน้ำหนัก การให้การ ใช่ไหมคะ มี มีมี มี
คือแต่ถ้าสมมุติอีกแบบหนึ่งที่เราเคยเจอคือ
ชั้นพนักงานสอบสวนคือชั้นตำรวจแบบนึง

อันนี้เป็นปกติที่เกิดขึ้นใช่ไหม

ไต่สวนและต่อยสวนต่อหน้าศาล

จะเอาไอ้ที่เบิกความมาก่อนมาใช้ไหม
ถ้าใช้แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติม
คือมาเบิกความมันก็ต้องเบิกเหมือน

เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ทนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายของครูปรีชา
แต่ไม่ทราบว่าทนายวรยุทธ์พูดได้แค่ไหนนะคะ

เราคุยกันกับทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะคะ

ยากเย็นไหมยากเย็นไหมหรือว่าสบายเหมือนเดิม

วันนี้ขึ้นกี่คนอาจารย์ปรเมฆอยู่ในรายการด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านท่านท่าน

ทนายวรยุทธ์วันนี้ขึ้นทั้งหมดกี่ปากคะ
วันนี้เราเตรียมไว้ตั้งหลายปากเดี๋ยวขึ้นได้ปากเดียวเองครับ

วันนี้วันนี้ปากที่ขึ้นคือเจ๊ไหนคะ

อ่าซึ่งของเจ๊พัดนี่คือปิดวันนี้เลยป่ะคะ
เจ๊พัดจะต้องไปต้นเดือนพฤศจิกายนอีกคะ?
วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็มีการซักค้านมีการนำสืบแล้วก็ซักค้านแล้วก็ถามจริงเรียบร้อยแล้วครับ ครับ อ่าทีนี้ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะนัด

รู้หน่อยค่ะอยากจะให้มันเสร็จวันลอยกระทงนะฮะ อันนี้คือเหตุผลจริงๆหรือเปล่าคะ ก็ให้มันเสร็จวันลอยกระทงนะฮะวันยี่สิบสองก็ลอยกระทงพอดีก็จะได้เสร็จวันลอยกระทงนะครับ เอ่อในค
หน้าค่ะครั้งหน้าคนที่จะขึ้นคือเป็นใครคะ
อันนี้บอกได้ไหม
บอกได้ก็คือในส่วนของทางเจ๊บ้าบินนะครับ ค่ะ และค่ะ
ทนายวรยุทธ์จริงเอางี้นะคือพอ
ออกมาอีกสามวันเนี่ยนะคะคือสามวัน

ก็เท่าที่กำหนดนัดกันนะครับ

ว่าใช้ได้กี่คนคะสามวันนี้
ก็เป็นการกำหนดร่วมกันนะครับ ค่ะ
แล้วทนายวรยุทธ์ใช้อีกกี่ปากคะสามวันนี้?
ก็ผมขอแถลงท่านไว้ไม่เกินสี่ห้าปากภายในสามนัดนี่แหละครับ สี่ห้า

ตอนนี้ว่าจะมีใครขึ้นอีกจะได้ตามกัน
ภาคเจ็ดอย่างนี้มาขึ้นไหมคะที่เคยบอกฉันไว้อะว่าเตรียม

น่าจะขึ้นมาให้ทันภายในสามวันที่เหลือใช่ไหมคะ

อ่าแล้วมีประจักษ์พยานคนไหนที่ไม่เคยอยู่ในข่าวเลย

เวลาเอาพยานขึ้นใครเป็นคนเลือกอะคะทนายวรยุทธ์
ใครก่อนหลัง ทางฝ่ายโจทย์นี่แหละครับเป็นฝ่ายเลือกครับ
ตัวท่านทนายเป็นคนกำหนด เพื่อจะนำเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณานะครับ
ค่ะทีนี้เรียนเข้าใจถูกไหมของครูปรีชาอันนี้ไม่กังขา
เพราะว่าเป็นผู้ร้องขอเองแต่ทีนี้คนที่เลียงมาวันนี้คนแรก
แล้วก็เรียงไปอีกสามวันเนี่ยคือเด็ดสุดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ?
แล้วก็ค่อยเด็ดน้อยลงน้อยลงหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเรียงเรียงขึ้น
คือเด็ดน้อยลงเอ้ยเด็ดน้อยสุดแล้วค่อยเด็ดสุดขึ้นไปตอนหลังคะ
ของผมก็มีแต่ประจักษ์พยานนะฮะ

คือตามข่าวเนี่ยจริงหรือไม่ที่มีการถ่ายถามกันว่า
เสียงนั้นเสียงนี้อยู่ในคลิปนั้นคลิปนี้เป็นของใครคุยกับใคร
มีการสอบถามกันใช่ไหมคะในศาล
อ๋ออันนี้ตอบไม่ได้จริงนะครับเพราะว่าผมเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนร้องนะครับ
ผมเพิ่งรอดมาเมื่อวันที่สิบเก้านี้เองเดี๋ยวจะให้ผมโดนร้องใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ดิฉันไม่รู้กฎหมายอันไหนไม่ได้บอกแล้วกันเนอะนะคะ วันวันนี้เนี่ยในในการ
ในการใช้เวลาตลอดทั้งวันเนี่ยนะคะกับพยานหนึ่งปากเนี่ย
คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไปให้น้ำหนักเดี๋ยวส่วนใหญ่เป็นทนายวรยุทธ์หรือว่าเป็นทนายสิทธาที่ใช้เวลาเยอะของวันนี้คะ
พยานออกมาแล้วพูดว่าไงบ้างคะเครียดไหมเหนื่อยเพลียไหมหรือยังไงคะဟုတ်ကဲ့။
ก็เห็นพยานสัมภาษณ์ก็บอกว่าโอเคฮะ อืม
โอเคเนอะแล้วครูล่ะคะครูว่ายังไงบ้างวันนี้
คุณครูก็โอเคครับครูก็โอเค ครู
ครูยังกำลังใจดีถูกไหมคะเพราะวันนี้มาให้กำลังใจคนอื่นเนี่ย

ทนายวรยุทธ์หนังสือครูเนี่ยไปถึงไหนแล้วคะ
หนังสือครูก็เรียบร้อยดีแล้วฮะแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนที่ต้องตรวจสอบกันอีกที
เพื่อไม่ให้ขัดกับข้อกำหนดของศาลนะครับ อ๋อ

ยังไงคะก็ครูไม่ได้พูดถึงเนื้อหาคดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหหวยสามสิบล้านไม่พูดถึงได้ไงฮะ

มันก็ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว

จะจะวางเมื่อไหร่เดี๋ยวที่ถามบ่อยเพราะกลัวไม่ทัน
ไม่ทันแล้วล่ะครับเพราะว่าจองหมดแล้วครับ เห็นไหม ที่
เคยรับปากกันไว้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้แล้วครับไม่
ได้แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องหาให้เป็นกรณีพิเศษนะ
สำหรับคุณจอมขวัญครับ ทนายวรยุทธ์นิดเดียว
ค่ะวันนี้วันนี้เนื่องจากเห็นในเฟซบุ๊กอ่าแล้ววันนี้เจอ
กับทนายสิทธาได้คุยเรื่องอื่นกันไหมคะ ผมไม่ได้คุยอะไร
ครับผมไม่ได้คุยกับทางทนายท่านทนายสิทธาเลย
ครับ อ่าทักทายกันปกติไหมคะ ก็ไม่ได้ทักกันเลยฮะ อ่า
ทักกันเลยผมก็ทักแต่กับท่านทนายอาคมหมายว่าทนาย
ท่านอื่นไม่ได้ทักครับทนายอาคมก็คืออยู่อยู่ฝั่งของ
คุณลุงจรูนใช่ไหมคะ อ่าอ่าเข้าใจค่ะขอบคุณ ใช่ครับ
ทนายวรยุทธ์มากนะคะ ครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะขอเข้าไป
นั่งสัมภาษณ์พร้อมกับท่านอาจารย์ได้ไหมฮะ ได้ได้ได้ ได้ ได้ นั่นแน่ นั่น แน่
นั่งคุยกัน ค่ะขอบคุณทนายวรยุทธ์นะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ เอ๊อย่างนี้อย่างนี้ถ้าจะคุย
กับธนารยุทธ์ต้องให้อาจารย์ปรเมฆมานั่งทุกครั้งนะเสียงหวาน
เป็นพิเศษ คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้ก็อันนี้เป็นนัก
กฎหมายอีกแบบหนึ่งนะก็คืองานก็คืองาน งานก็คือ
บางทีเราต้องแยกนะอายการกับทนายเนี่ยพอบางที
เจอกันบ่อยเนี่ยพวกก็หาว่าเหยียบเท้ากันวิ่งอายการ
ได้บางทีมันก็มี นี่อาจารย์จะโปรยหัวข้อต่อไป
ใช่ไหม เปล่าแต่พูดให้ฟังแต่ว่าจริงๆทนายกับอัยการก็
เพื่อนกันอันดับที่หนึ่งนะ พบกันบ่อยพบกันบ่อย
โดยงานน่ะต้องพบกัน อ่า ในศาลน่ะก็ซัดกันเต็มที่
แต่นอกศาลก็คนละเรื่อง แต่ชาวบ้านเขาแยกไม่ออกบาง
ครั้ง อาจารย์แต่ว่ามันก็เอางี้นะคะ คือคนไม่ได้อยู่ใน
วงการมันจะนึกไม่ออกว่าคำว่าแยกออกเนี่ยมันแยก
ออกทุกคนหรือแล้วมันจะแยกออกได้อย่างไรถ้าพบกัน
บ่อยนัดดื่มกาแฟนัดทานข้าวนัดปรึกษามันมนุษย์น่ะอาจารย์
คือจริงแล้วเนี่ยอายการศาลหรือทนายความ
ส่วนใหญ่บางคนก็รุ่นเดียวกันเพื่อนกัน
ในห้องพิจารณาก็ว่ากันเต็มที่
แต่ออกมาข้างนอกเราไม่เคยคุยเรื่องคดีกันเลย

อาจารย์ค่ะคือเนี่ยตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ย
มีการพูดกล่าวหาว่ามีการวิ่งเต้นคดี
ในหลายลักษณะและในหลายคดี ครับ
ว่าคำถามจะถามแบบสงสัยมากเลยนะ
เลย ได้เลย เริ่มตอนนี้เลยนะ
อายการเนี่ยสมมุตินะคะถ้าจะมีคนวิ่งคดี
เขาไปวิ่งตำรวจเขาวิ่งอายการหรือเขาวิ่งใคร

สตาร์ทที่ตำรวจพนักงานสอบสวนก่อน

บางคนยังตามไปถึงศาลนะ
เวลาวิ่งอายการมันมีผลมันมีผลยังไง
เอาอย่างนี้นะคะคือถ้าสมมุติจะมีคนอยากจะทำ
วิ่งตำรวจเรียนพอนึกออกเพราะเริ่มต้น
แล้วอาจจะรู้สึกมีความใกล้ชิดกว่านี้
เจอง่ายกว่าพบปะง่ายกว่า

ที่มีความพยายามวิ่งผู้พิพากษา
อันนี้ต้องเป็นคดีใหญ่และยากและโอ้โหต้องกล้า
กล้าจนไม่รู้จะกล้ายังไงแล้วนะที่กล้าทำขนาดนี้นะ

กำกับการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเมื่อเขาสอบสวนเสร็จ บางเรื่องเอา
ความเป็นธรรมแล้ววิ่งไปวิ่งมาหายไปเลยเนี่ยยังจับตัวกันไม่ได้เลยเนี่ยถ่วงคดีก็มีอะไรก็มีอันนี้คือเขาใช้เทคนิคของเขาแต่ว่ามาร้องขอความเป็นธรรมบอกพยาน
ปากนั้นยังไม่ได้เราก็ดูในด้านของการอำนวยความยุติธรรม
ทั้งสองฝ่าย นักกฎหมายต้องฟังทั้งสองข้าง เวเวลาร้องอัยการส่วนใหญ่ถ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องอายการถ้าคนพยายามจะวิ่งเต้นอายการ
คือวิ่งเต้นเพื่อให้มีผลอะไรคะอาจารย์สั่งไม่ฟ้อง อันหนึ่งสั่งไม่ฟ้อง
เพื่อเพื่อให้สั่งไม่ฟ้องใช่ไหมคะ ฟ้องให้เบา สองฟ้องให้เบา
แค่นั้น แค่นี้ มีเหมือนกันนะผู้เสียหายไปขอให้ฟ้องหนัก
อืม ทำไมไม่ฟ้องให้หนักกว่านี้ ทำไมไม่ฟ้องหลายกรรมทำไมฟ้องกรรมเดียว
มันก็มี มีทั้งสองข้างแหละครับที่ไหนมันก็มีในหมู่คน ทั้งหลายเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโจทย์หรือจำเลยก็แล้วแต่ถ้าจะมาถ้าจะพยายามวิ่งเต้น
นึกออกใช่ไหมผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนึกออกว่าเจอได้บ่อย
คือของอายการเราจะอยู่กับที่ตั้งเป็นหลัก

ห้องทำงานหนึ่งห้องนะไม่ใช่อายการอยู่คนเดียวนะ
อายการอยู่กันสิบสามคนสิบสี่คน

แต่ปัจจุบันอาจจะมีการแยกห้องบ้าง

เรามีโต๊ะข้างนอกมานั่งคุยกัน

แงแหละใช่ไหมคะเพราะทำงานด้วยกัน
บางทีก็มาท่านครับช่วยหน่อย

อาจารย์อยู่ดีเนี่ยนะคะผู้เสียหาย

ขอพบอายการได้ไหมไป หาถึง สำนักงาน ผู้เสียหายมี

ยังมีมาถึงว่าคดีนี้ทำไม

ทำไมแล้วเขาไม่ถามตำรวจอะอ๋อเพราะว่าอยู่ในชั้นอายการแล้ว แล้วคือเป็นหน้าที่ที่อายการต้องพบเพื่อตอบ
ต้องตอบครับผู้บังคับบัญชาสั่งไว้เลย เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
ใช่ไหม เป็นธรรมเนียมที่ต้องอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจคดีอยู่ที่เราเราทำถึงไหนต้องตอบเขานะ ขอคำถามสุด

เท่าที่ผ่านมา เท่าที่ได้ยินมาว่ามีการวิ่งเต้นอัยการ อืม
ส่วนใหญ่เจ้าตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเองหรือผ่านใครคะ?
มีทั้งหลายรูปแบบมาเองผ่านทนายหรือแม้แต่
กระทั่งตีนโลงตีนศาล เขาจักรู้จักตีนโลงตีนศาลไหมไอ้
รับจ้างวิ่งเต้นพวกในประกันอาชีพทั้งหลาย
มีทั้งนั้นหรือบางทีก็ผ่านจาก พนักงานสอบสวนก็มี
ขออีกหนึ่งคำถามเพื่อต่อไปช่วงหน้า

มีไหม วิ่งสำเร็จ
มันก็ผมไม่รู้นะมันก็อาจจะมีก็ได้
มันมีเรื่องเล่าเข้าหูไหมคะ
ตัวเองเนี่ยเคยโดน

เช่นเขามาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เราดูแล้วเราสั่งตามความเป็นจริงถูกต้อง

เช่นเขาบอกว่าเขาควรจะไม่ควรจะผิด
แล้วเราสอบสวนเพิ่มเติมเขาก็ไม่ผิด
ทีนี้จะถามว่าไอ้การที่เขามาขอความช่วยเหลือเนี่ย

มันมีอะไรติดปลายนวมหรือเปล่า
มามือเปล่าหรือมามือสกปรก

ช่วงหน้าเหลือเวลาน้อยดีแล้วที่เหลือเวลาน้อย
จะได้เข้าเลยสักครู่ค่ะ

ที่ทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมพูดถึง
มันจะมีคดีหนึ่งที่มันเป็นคดีช่อโกง

คือร้องให้ตรวจสอบเจ้าที่ในกระบวนการยุติธรรม

เรียนพุ่งไปที่อายการก่อนเลยนะอาจารย์

ไม่รู้ก็คือเป็นอายการที่มีนบุรีก็ทำนั่นแหละ
ทีนี้อายการที่มีนบุรีเวลาเขาจะสั่ง

เจ้าของสำนวนสั่งผ่านผู้กันกรองผ่านอายการพิเศษฝ่าย
ถ้าคดีสำคัญต้องรายงานอธิบดีคดียาเสพติด

เพราะฉะนั้นมันจะบอกอายการจะไปเบี้ยวตรงนั้น

ชั้นจับกลุ่มคำให้การรับสารภาพรับฟังไม่ได้

แล้วอาจจะมีพยานปากใดปากหนึ่ง

ให้ดำเนินการกับแฟนเอมมี่

สารก็ลงโทษไปตามรูปคดี

ส่วนอีกคดีหนึ่งที่พูดถึงว่าคุยอายการแล้ว การคุยอายการแล้ว
มันก็มีสองแบบสองแบบนะแบบที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อสักครู่ไปวิ่งเต้นไอ้คำว่าวิ่งเต้นเนี่ยขออนุญาตว่า ต้องมีของติดไม้ติดมือนะ

สิบห้าวิอายการไม่ช่วยกันใช่ไหมคะ

แล้วสามส่งปปชดำเนินคดี

เดี๋ยวตามกันต่ออีกหลายคดีในรายการนะคะ